จากเรื่องราวของร็อกเกอร์ที่เคยโด่งดังในยุค เก้าสิบ
มาต่อกันที่ไอดอลในยุคแปดศูนย์กันบ้างนะคะ
สำหรับพี่ออสคิริบูลเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
พี่ออสเนี่ยอายุห้าสิบสี่แล้วนะคะ
ที่สำคัญตอนนี้ลูกสาวเรียนจบปริญญาตรี
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วนะคะ
แต่จะตามรอยคุณพ่อเข้าสู่วงการบันเทิงหรือไม่
และคุณพ่อห่วงลูกสาวหรือเปล่า

ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษา
แม้กระทั่งตัวเองสมัยที่ตัวเองเรียนก็คือยังไงต้องเอาการศึกษามาก่อน นะครับผม
น้องเอิร์กเป็นคนที่ชอบเรื่องการเหมือนเขาแบบเหมือนนักกีฬา
เขาไปเต้นฮิปพอป สิ่งที่เขาชอบคือเขาอยากจะก้าวไปถึงระดับ อินเตอร์
บอกโอเคอย่างนั้นก็จะให้เวลาหลังจากจบปริญญาตรีแล้วก็ลองค้นตัวเองดู
ห่วงลูกสาวไหมคะอุ้ยห่วงจี๊กอันนี้ไม่รู้ไม่น่าคือน้องเอิร์คเขาเป็นคนแบบแบ๊วสบายใส